ขณะที่ครอบครัวและญาติได้เดินทางมารับศพของน้องเบสจากกรีชนชนะชัย
นักฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่โรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากถูกรถบรรทุกสิบล้อชนจนเสียชีวิตเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งแสน บาท
และนายอดิศักดิเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดมอบเงินช่วยเหลือ ห้าหมื่น บาท
โดยวันนี้นะครับจะมีการสวดพระอภิษฐรรมน้องเบสเป็นวันแรกที่จังหวัดขอนแก่น
และจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ